สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันที่สี่ไปจนถึงวันที่เจ็ดนั้น
ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับมีหลายจุดละทีเดียวต้องเตรียมรับมือ
โดยพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกชุกตกเยอะเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ
ประกอบไปด้วยพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
ที่เป็นแบบนี้เพราะเนื่องจากปัจจัยสำคัญ

เป็นร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนะครับ
ตอนนี้เองมีการคาดการณ์ว่ามีการแผ่ลงมาปกคลุม

ปัจจัยสำคัญที่มีการดันให้ร่องฝนเลื่อนลงมาต่ำแบบนี้
ก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับ
ที่ตอนนี้ได้มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของทั้งสปปลาว

จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอากาศเย็นเป็นพิเศษ
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับการแผลลงมาในครั้งนี้ถือว่ามีปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ไปช้อนให้อากาศที่มีความชื้นสูงนั้นลอยตัวขึ้นสู่บนท้องฟ้า
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
มีทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ลมกระโชคแรงเกิดขึ้น
ดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะครับ

จากจะทำให้ร่องมรสุมนั้นมีกำลังแรงขึ้นนะครับ

หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นมีกำลังแรงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน

ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามัน

ต้องระวังฝนตกชุกเช่นเดียวกันนะครับ
เราไปดูภาพรวมการคำนวณปริมาณฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมง
หลังจากนี้เป็นต้นไปพบว่าพื้นที่สีเขียวนั้น
กินพื้นที่เป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกกันก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันต้องระวังเป็นพิเศษ
ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

พื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นมีโอกาสเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตลอดช่วงนะครับ
ช่วงเวลาในการเกิดนั้นก็คือช่วงเดิมครับ
ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงหัวค่ำนะครับ
และที่สำคัญครับมีหนึ่งช่วงระยะเวลาที่น่าจับตามอง
ก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
สำหรับใครที่จะเดินทางสัญจร
ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
เพราะว่าในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวจะมีหนึ่งปรากฏการณ์เกิดขึ้น
ก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำเกิดนะครับ
ปรากฏการณ์นี้จากการที่ดวงจันทร์มีการโคจรรอบโลกของเรา
แล้วก็ไปอยู่ในแนวเดียวกับดวงอาทิตย์พอดิบพอดีนะครับ
แรงดึงดูดเสริมกันระหว่างดาวสามดวงนะครับ
ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็โลก
จึงทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นหรือว่าน้ำทะเลหนุนนะครับ
ดังนั้นถ้าหากในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวมีฝนตกลงมาเยอะ
การระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นจะช้ากว่าเดิมนะครับ

การตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงการวางแผนการใช้ชีวิต
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียวนะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ